วันนี้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มที่เราอ่านข่าวกันมาจนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าจริงๆวันนี้วันคริสต์มาสนะคะ
วันคริสต์มัส เป็นวันที่เราจะได้เฉลิมฉลองกันแต่ก็เป็นปีแรกค่ะที่คนไทยต้องเฉลิมฉลองภายใต้บรรยากาศ
ในกรุงเทพมหานครมานะคะว่าเขามีการเฉลิมฉลองมีการจัดการ
จัดงานอะไรยังไงกันบ้างนะคะไปติดตามบรรยากาศกันเลยกับ
ในกรุงเทพค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อุ๋ยแล้วก็คุณมิ้นด้วยนะคะ

ที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
สูงกว่าสี่สิบเมตรค่ะคุณผู้ชมนะคะ

แต่ว่ายังมีนักท่องเที่ยวนะคะ
แล้วคนมาฉลองคริสต์มัสที่นี่ค่ะทยอยเดินทางมาถ่ายรูปค่ะนี่เดี๋ยวอีก
สักพักนะคะสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเขาก็ปิดไฟแล้วนะคะแต่คนก็ยังเดินทางมากัน
สต์มาสกันทั่วกรุงเทพเลยล่ะค่ะ
เริ่มกันที่ช่วงค่ำนะคะเราก็ไปที่ลานคอเซียพาร์คค่ะ
มีจุดสแกนแล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้าง
และมีเจ้าหน้าที่คอยกำชับให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
โดยวันนี้นะคะก็มีโชว์จากนักร้องนะคะ
แล้วก็การเต้นน่ารักของเจ้าแมสคอตมาเอาใจหนูน้องด้วยค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพนะคะก็เป็นต้นคริสต์มาสสูงกว่าสิบห้าเมตรเลยคุณผู้ชม
ตกแต่งด้วยคอนเซ็ปต์ลูกกวาดนี่แหละค่ะ
มาเป็นจุดแลนดมาร์คให้ได้เซลฟี่กันอย่างมีความสุขเลยล่ะค่ะ
อย่างครอบครัวนี้ค่ะมากันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
โดยแม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่พอคริสต์มาสนี้
เป็นคริสต์มัสแรกของลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือนค่ะ

โดยใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล
ปฏิบัติตามที่รัฐบาลบอกอย่างเคร่งคัดเลยล่ะค่ะ
จริงเป็นคริสต์มัสแรกสำหรับลูกของเราด้วยนะครับใช่

เรายังพอป้องกันกันระดับหนึ่ง
หมายถึงว่าคนกรุงเทพก็มีการใส่หน้ากากการเว้นระยะห่างกันพวกนี้ครับ
เราก็ค่อนข้างจะสบายใจได้ในระดับหนึ่ง
ก็เลยพาครอบครัวมาที่นี่ด้วยครับ
อีกจุดหนึ่งนะคะก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะ
นั่นก็คือต้นคริสต์มัสที่หน้าศูนย์การค้าสยามภารกรค่ะ
สูง สิบห้า เมตรนะคะ ประดับประดาด้วยริบบิ้นสวยงาม
แล้วก็ของขวัญนับร้อยกล่องเลยล่ะค่ะพร้อมด้วยอุโมงไฟนี่คุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะ
ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างมีความสุขเลยล่ะค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งคืนนะคะก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาดูต้นไฟคริสต์มัส
แล้วก็มาถ่ายรูปกันไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
และที่นี่นะคะคือจุดสุดท้ายที่แจ๊กกะลีนได้มาสำรวจค่ะอยากจะบอกว่า
บรรยากาศนะคะแม้ว่าจะเริ่มดึกแล้วนะคะ
แต่ว่าคนก็ยังทยอยเดินทางมาเนี่ยค่ะมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มัสต้นนี้นะคะ
ต้องบอกว่าคืนนี้นะคะแม้จะมีสถานการณ์โควิดค่ะ
แต่ว่าคนก็อยากออกมาพักผ่อนนะคะแล้วก็อยากมาเฉลิมฉลอง
อยากมีความสุขอยากมีรอยยิ้มกันบ้างนะคะ
เน้นย้ำอีกทีนะคะว่าเราต้องกาดอย่าตกค่ะ
แล้วก็ต้องป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
รวมไปถึงการเว้นระยะห่างนั้นยังสำคัญอยู่นะคะ
แล้วก็เราก็จะได้มีความสุขได้ยิ้มแบบนี้ค่ะ
และนี่คือค่ะคือภาพทั้งหมดนะคะที่แจ๊กกะลีนได้รายงานสดให้ได้ชมกันเลยค่ะ